ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าเวลาเดิมที่เดิมแบบนี้นะคะ

เพราะว่าเราต้องตามต่อใช่ไหมคุณชุวิต
ไปขับรถเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นลมชักลมบ้าหมูอะไรเนี่ย
แอลกอฮอล์ไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์.

โอ้โหไปตรวจพบ

ท่านผู้ชมครับขับรถเนี่ย
ดูฮะกวาดไปเมื่อวานนี้
แล้วก็อ้างว่าเป็นลมผมบอกแล้วไอ้เรื่องอย่างนี้นะ

ก็โดนข้อหาเสพยาเนี่ยแล้ว ขับ รถเนี่ยเสพยาแล้วขับ

กรณีแบบนี้เวลาที่ชนก็อ้างว่า

มีค่ะแต่ว่าแต่ตอนแรกตำรวจบอกไม่เจอ

ผสมกับยาเสพติดไปด้วยเหรอ แล้วไปตรวจเจอในเลือดใช่ไหม ปนปนกันไปอย่างนี้ ค่ะ

อย่างนี้นี่แย่นะ ลักษณะอย่างนี้
ก็วันนี้ก็มีอีกคลิปหนึ่งผมไม่ได้เอามาฝาก
ที่เป็นผู้หญิงอ้างตัวเป็นหมอ
นั่นถือเหล้าออกจากรถเลยรถคว่ำเลยนะ
รถนี่คว่ำล้อชี้ฟ้าเลย
ถือขวดเหล้าลงจากรถแล้วชี้กราดด่าพวกกู้ภัย
เดี๋ยวนี้นี่มันแล้วอ้างตัวเป็นหมอก็ไม่รู้หมอจริงหรือเปล่านะ
ดีเลยค่ะมีหลักฐาน ออกจากราชการแน่ถ้าขนาดนี้แล้วเนี่ย เออ
ทางกรมขนส่งนะเขาก็แจ้งว่า

ที่เขาบอกว่านายกมลบุรณพงศ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ก็บอกว่าจะมีการแก้ไขกฎกระทรวงเพิ่มห้าโรคกลุ่มเสี่ยง
ในการขับขี่รถระบุโรคลงไปเลย คือระบุโรคลงไปเลย
โรคลมชักหรือลมบ้าหมูอันเดียวกัน
เบาหวานระยะร้ายแรงความดันโลหิตสูง
ผู้ที่เคยผ่าตัดสมองมาก่อนและโรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย
อันนี้คือเขาจะระบุให้ชัดเจนเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในพระราชบัญญัติเนี่ย
มีระบุเอาไว้เพียงแค่ว่าโรคที่เป็นโรคที่ทางผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์วินิจฉัยว่า
มีอันตรายหรือว่าสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดให้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างขับรถ
เขาบอกว่าแตะก่อนห้ามไว้เฉพาะห้าโรค
เท้าช้างคือเท้าช้างคงก็ขับไม่ได้อยู่แล้วมึงนะ
วัณโรค โรค เรื้อน พิษสุราเรื้อรัง ติดยาเสพติดให้โทษ วัณโรคคือโรคติดต่อร้าย แรง โรคเรื้อน อ่านี่คือคือติดเหล้า
ในขณะนี้ก็หาลือกับแพทย์สภาหลายครั้งและเพื่อกำหนดรายละเอียดของอาการ
กรมการขนส่งทางบกกำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการแก้ไขกฎกระทรวง
กำหนดเงื่อนไขในการขอใบอนุญาตขับขี่นะฮะ
ก็คาดว่าจะประกาศใช้เร็วนี้
นอกจากเรื่องที่พัทยาแล้วก็ยังมีไปเรื่องของ
เดี๋ยวนี้คนอยู่คอนโดกันเยอะนะคุณมิ้น
เยอะคือมันมันสะดวกอะค่ะแล้วก็ในเรื่องการเดินทาง
คือบางคนอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ถึงขั้นว่าจะไหวในการซื้อบ้านบ้านหลังบ้านเดียว
ทีนี้เขาบอกว่าเอาคอนโดนี่แหละ
เขาบอกอยู่คอนโดแล้วเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลาง
ข่าวออกมาเนี่ยในสังคมออนไลน์เขาบอกว่า
มีคนหนึ่งเข้าไปซื้อคอนโดไว้ที่พัทยาเนี่ยสองปีกว่าไปเมืองนอกกลับมาอีกที อื
มีของของคนอื่นมาไว้อยู่ในห้องของตัวเอง
คิดว่าปีหน้าจะไปจ่ายสระว่ายน้ำก็ประกาศซ่อม
ปีที่แล้วฟิกเนตเอยเปิดไปประตูอ้าช่างกำลังอ้างว่าตรวจระบบนะฮะ
เขาบอกว่ากุญแจที่ให้ไว้เนี่ยเขาบอกคอนโดเนี่ยเก็บไว้นะ
ถามฝ่ายขายก็บอกกุญแจจะดูแลให้
ปรากฏว่าเมื่อไปแล้วปรากฏว่าห้องตรงข้ามเนี่ยเอาของของตัวเองเนี่ยไปไว้อยู่ในห้องของของของคน
แบบนี้ก็ได้เหรอคะ แล้วไปเอากุญแจเข้ามาจากไหนคะ?
คือเรื่องคอนโดเนี่ยผมต้องเรียนให้ทราบท่านผู้ชมครับ มันเป็นการอยู่ที่เราเป็นเจ้าของร่วม

อันนี้เราเป็นเจ้าของร่วมคำว่าเจ้าของร่วมคือเราไม่ใช่เจ้าของคนเดียว
ซึ่งจะไปทำอะไรได้ทางดงทางเดินบันไดหนีไฟลิฟต์
ส่วนต่างเหล่านั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่ร่วมกันออกค่าใช้จ่าย
ซึ่งปีนึงเขาจะมีการประชุมกันครั้งหนึ่ง
โดยปกติเมื่อเราเข้าไปเขาก็จะกำหนดไว้ว่ามีค่าส่วนกลาง
ตารางเมตรละยี่สิบบาทสามสิบบาทหรือเท่าไหร่ก็ว่ากัน
สมมุติแล้ววันว่าท่านผู้ชมมีห้องอยู่ประมาณสามสิบตารางเมตร
ถ้ากำหนดว่า สามสิบ บาทเดือนนึงก็ประมาณ เก้าร้อย
ที่ก็อาจจะเก็บไว้ล่วงหน้าเป็นปีนะฮะบางที่ก็จะเก็บครึ่งปี
หลังนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบผู้อยู่ก็จะมีภาระค่าใช้จ่าย
ไม่ว่าเรื่องของตัวกระดก ที่จอดรถ ลิฟต์ หรือว่าการปรับปรุงต่าง ที่จอดรถ
ซึ่งบางครั้งก็อาจจะมาเก็บเป็นก้อนเพิ่มขึ้นหลังจากเราอยู่แล้ว
คือนอกเหนือจากค่าส่วนกลางค่าซ่อมไอ้นั่นบำรุงไอ้นี่ ใช่ครับ
ซึ่งเป็นค่าส่วนกลางเนี่ยในความหมายก็ควรที่จะครอบคลุมไปทั้งหมด
แต่หลังนี่มันมีการแยกออกมาที่เขาเรียกว่าเป็นกองทุน
จะเป็นกองทุนที่ผมบอกก็เคยพูดกองทุนไม้กระดก ที่ใช่ใช่ใช่
ไม้กระดกพังเลยตั้งเป็นกองทุนแล้วก็ตั้งเก็บเงินต่างหากจากค่าส่วนกลาง
อันนี้คือลักษณะของคอนโดซึ่งจริงเนี่ยมีกฎหมายควบคุมนะ
กฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายกองนิติบุคคล
แต่ว่าเมื่อมีการประชุมแล้วเนี่ย เสียดายว่าผู้ที่เป็นผู้อยู่อาศัยร่วมเนี่ย
เจ้าของร่วมเนี่ยไม่ได้เข้าประชุม นะหรือไม่ได้เข้าเลยด้วยซ้ำนะ ถ้าเข้า ไม่ค่อยจะได้เข้า อืม
ไปเนี่ยอัตราส่วนเนี่ยก็ไม่ถึงนะเช่น ห้องมีคอนโดนี้เป็นตึก
มีสักสามร้อยห้องห้าร้อยห้องแต่ปรากฏว่ามีคนประชุมแค่สามคนห้าคนสิบคน
ก็ไม่เพียงพอนะปริมาณเสียงไม่เพียงพอก็ ก็กลายเป็นว่า
นิติบุคคลจะกำหนดแนวทางยังไงก็ได้

ต้องเสียประโยชน์ครับจะเรียกเก็บยังไงก็ได้
โดที่ว่านี้ก็ไม่ต้องบอกชื่อหรอกครับก็ต้องอยู่แถวพัทยา
พัทยานี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีคอนโดเกิดขึ้นมาก
สร้างแล้วไปบดบังทัศนียภาพอยู่นะถามไปถามมาบอกก่อสร้างผิดเดี๋ยวจะทุบให้ หกชั้นอืม
ลักษณะนี้เราเคยพบเห็นอยู่ว่าเพราะอะไรครับคุณมิ้น
เวลาที่เขาขายเนี่ยคอนโดเนี่ยอย่างในกรุงเทพนี่แหละครับ
ไม่ต้องมองที่ไกลบริเวณสุขุมวิทย์ที่ว่าท้องลงท้องรอนี่แหละ
ตึกต่างเหล่านี้ล้วนแต่มีการเปิดขายทำไมครับ
ท่านผู้ชมครับในประเทศไทยเนี่ยคอนโดเราเนี่ยเป็นแสนแสนห้องนะ
เป็นแสนแสนห้องแต่กฎระเบียบเนี่ยเราแทบจะน้อยมาก
พูดง่ายว่าคุณมิ้นถ้าผมเป็นนักพัฒนานะ
ผมก็ไปซื้อที่แปลงหนึ่งยังจ่ายไม่ทันจ่าย
แค่มัดจำสมมุติว่าที่แปลงนี้ร้อยล้านสองร้อยล้าน
จะพันล้านก็แล้วแต่ผมอาจจะมัดจำไว้ยี่สิบล้านสามสิบ
แล้วก็บอกคนขายว่าเนี่ยผมเอามาจำสามสิบล้าน
แล้วก็อีก๓เดือนหกเดือนเนี่ยผมจะมาโอน

เจ้าของ ที่ดินก็เอา เอามาให้ยี่สิบสามสิบล้าน เนี่ย ไม่มา เอา เอาสิ เอา สิ

คนที่เป็นนักพัฒนาเนี่ยก็ไปเขียนแบบแบบแล้วครับนะ
จะขายที่ไหนล่ะครับก็ไปขายที่โรงแรมก็ได้เช่าโรงแรมวันหนึ่งนะ
แล้วก็เปิดการขายโฆษณาใหญ่โตในเฟซบุ๊ก ในเว็บไซต์ต่างๆนะ
เสร็จแล้วผมก็ไม่ได้ไปยื่นขอกับกรทมเสียด้วยซ้ำ
แต่มีการขายคอนโดต่างเหล่านี้เก็บเงินยูนิตหนึ่งสามแสนห้าแสน
คุณมิ้นว่าผมทำได้ไหม?

นั่นน่ะสิครับแล้วอย่างนี้ควรจะปล่อยให้ทำไหม
เออใครต้องเป็นคนดูแลสคบเหรอคะ?
มันควรจะผ่านก่อนถูกไหมครับเพราะถ้าไม่ผ่านเนี่ยมีการแก้ไขทีหลังเนี่ยจากตึก
อย่างตัวอย่างอย่างพัทยาเนี่ยตึกสามสิบสี่สิบชั้นบอกสร้างผิดไปสร้างเกินไปหกชั้น

สร้างเกินไปหกชั้นอีกหกชั้นเนี่ยสร้างผิดเดี๋ยวจะทุบทิ้งให้
แล้วการทุบทิ้งเดี๋ยวจะใช้มาตรฐานการทุบแบบดีด้วย
ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะมีผลกระทบต่อผู้บริโภคอย่างมากครับท่านผู้ชมครับ
ดังนั้นคอนโดต่างผมคิดว่าต้องถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องควบคุม
ถ้าไม่ควบคุมต่อไปผู้บริโภคก็จะเสียประโยชน์
ก็ยังทำไมครับก่อสร้างไม่ได้แบบที่ว่าไว้เนี่ยก็ไม่ใช่แบบที่ถูกต้อง

คอนโดที่ว่าเนี่ยแถวสุขุมวิทย์เดี๋ยวนี้เยอะนะครับแถวทองหล่อ
แล้วเอามาขายแล้วคนซื้อเนี่ยมัดจำทีสามแสนห้าแสนซื้อไปแล้วถ้าเกิดเขา ไม่ผ่านขึ้นมา ไม่ผ่านขึ้นมา
หรือว่าแบบผิดจาก ที่แสดงไว้ผิดแบบจากโมเดลที่วางไว้ก็จะทำให้เกิดผลเสียหายขึ้น
คุณผู้ชมเรื่องคอนโดเนี่ยจริงเราพูดกันมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะ ช่วงหน้าเรากลับมาตีแสกหน้ากันต่อ
วิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอก
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณชุวิตวันนี้เห็นบอกว่ามีเรื่องหนักจะมาตีเหรอคะ?
ก็คือเรื่องอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เวลาที่เราเป็นจำเลย หรือเวลาที่เราตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
สำหรับคนที่มีสตางค์หรือคนที่มีฐานะนะฮะ
แม้ว่าทุกข์ใจ แต่ก็สามารถที่จะมีเงินในการประกันตัว
การประกันตัวเนี่ยก็แล้วแต่ว่าสารท่านจะกำหนดนะฮะ หนึ่งคือคือจะดูเรื่องวงเงินเท่าไหร่
ซึ่งมีการกำหนดวงเงินเนี่ยแตกต่างกัน ค่ะ
ในกรณีเช่นโทษสามปีถึงห้าปี
เป็นโทษเกี่ยวกับเรื่องการชิงทรัพย์
หรือการยักยอกทรัพย์อะไรต่างเหล่านี้
ก็อาจจะวงเงินอาจจะประมาณแสนห้าสองแสนนะฮะ

ก็จะมีวงเงินที่จะต้องประกันตัวสูงตามขึ้นไป
ประการที่สองคงจะต้องดูข้อหา
ว่าเป็นข้อหานอกจากร้ายแรงแล้วหรือเป็นข้อหาที่มีพฤติการ ผู้ต้องหา
มีพฤติกรรมหลบหนีเช่นไปตามจับตัวมาไม่ได้มามอบตัวเอง
หรือในบางกรณีก็อาจจะมีลักษณะการคมคู่พยาน
ที่เขาบอกว่าถ้าปล่อยตัวไปอาจจะไปทำให้ ถูกต้องครับเหยิงกับพยานหลักฐาน
จะไปทำให้คมครูทำให้ยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
สารท่านก็จะไม่ให้ประกันตัวเวลาที่เราตกเป็นผู้ต้องหา
หรือสองวันหลังจากนั้นก็จะนำตัวเราเนี่ยนำตัวจำเลย
หรือทำตัวผู้ต้องหาไปส่งมอบให้ที่ศาล
และขอสารขออำนาจศาลในการฝากขัง
เราก็สามารถจะประกันได้อันนี้แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของศาล
ทีนี้ต่อมาเนี่ยนะก็จะมีความ
คนพูดแล้วอันนี้คนจนไม่มีตังค์เนี่ย
คนจนก็ติดคุกคนรวยก็ไม่ติด
คือระยะหลังเนี่ยมีกระแสออกมาเลยถึงขั้นเรียกร้องกัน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

เรือนจำในแดนนึงเนี่ยมีประมาณสักเจ็ดร้อย

ยังเป็นสถานะยังต่อสู้ทางคดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นสารชั้นต้น สารอุทธรณ์หรือสารฎีกาก็แล้วแต่
ยังเป็นการต่อสู้คดีอยู่มีมากกว่าครึ่ง

ครึ่งนะครับกว่าครึ่งก็แสดงว่ากว่าครึ่งนั้นยังเป็นนักโทษที่ยัง
ไม่ใช่นักโทษนะฮะยังเป็นผู้ต้องขังนะ ซึ่งมีสถานะในการต่อสู้คดีกันอยู่
พูดง่ายว่าคดียังไม่สิ้นสุด และ บุคคลนั้นยังไม่ได้รับการ เปลี่ยนสถานะเป็นนักโทษเด็ดขาด
ทีนี้ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยมีกองทุนกองทุนหนึ่งครับซึ่งทางรัฐบาลก็คิดแล้วล่ะครับในเรื่องพวกนี้นะ
ก็เรียกว่ากองทุนยุติธรรมครับกองทุนยุติธรรมกองทุนนี้เป็นกองทุนที่ช่วยเหลือให้กับผู้ที่โจทย์หรือจำเลยนะ
ช่วยมีเงินใช้ในการดำเนินคดีมีเงินประกันตัวนะฮะมีเงินมาดูแลครอบครัวมีเงินจ้างทนายด้วยในการคดีความ
รวมถึงหาหลักฐานอื่นเพื่อพิสูจน์ความจริงตัวเองในชั้นศาล
ทีนี้กองทุนยุติธรรมเนี่ยก็ตั้งมาขึ้นมาตั้งแต่ก่อตั้งมาตั้งแต่พศสองห้า
รัฐบาลก็ประกาศสนับสนุนนะเป็นพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรมนะพศสองห้าห้าแปดมีผลนะครับ
เมื่อวันปี เมษาสองห้าห้าเก้านี่เองและมีสถานะเป็นนิติบุคคล นะเป็นกองทุน ค่ะ
ให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้อย่างที่ผมพูดนี่แหละครับเพราะว่าจำเลยอาจจะเป็นตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็จริงอาจจะไม่ได้ผิดนะ
หรืออาจจะไม่มีเงินจ้างทนายก็ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็จะได้ให้เข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างเสมอภาคได้เท่าเทียมก็พูดง่ายว่าคนจนกับคนรวยตอนนี้เท่าเทียมกันแล้วล่ะ
ถ้ามีกองทุนยุติธรรมกรณีคนที่ไม่มีรายได้เนี่ยหรือคนจนก็สามารถจะยื่นขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมได้
ในการเอาเงินประกันตัวนะในการต่อสู้คดีนะฮะในการว่าจ้างทนายเขาบอกว่ามีการช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับ
ผมจะพูดให้ฟังว่ากองทุนยุติธรรมประการแรกนี่ก็คือเงินประกัน
เรื่องประกันตัว ประกันตัวอ้างไม่ได้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคนจนไม่มีเงินประกัน ก็พูดง่ายๆว่ายื่นขอความช่วยเหลือจากกองทุนได้
เขาเป็นค่าทนายค่าทนายสามค่าธรรมเนียมศาลค่าธรรมเนียมอื่นสี่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการตรวจพิสูจน์
คือการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นหน้าที่ของจำเลยนะครับ ถูกไหมครับไม่ใช่ว่า จู่ๆ บางทีไปขอ นะฮะบางทีก็มีค่าใช้จ่าย อ๋ อ เป็น ความ รับผิดชอบทางจำเลย
มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นยกตัวอย่างอย่างกรณีน้องเมย์จำได้ไหมที่เขาบอกน้ำยาน้ำเยิมหมดต้องเป็นน้ำยาพิเศษนะเพราะแช่ไว้นาน
ทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะค่าคุ้มครอง พยานล่ะ ช่วยเหลือให้ได้รับความปลอดภัยนะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นค่าพาหนะ
โอ้โหเยอะนะ ถูกไหมครับคือดูแล้วเวลามีคดีเนี่ยท่านผู้ชมครับเกิดคดีขึ้นมานี่ ค่าใช้จ่ายตามมาทันที อื
โดยเฉพาะอย่างประเทศไทยเนี่ยก็กำลังจะเหมือนกับประเทศอเมริกาประเทศสหรัฐอเมริกาหรือต่างประเทศเนี่ย
กรณีมีคดีความเนี่ย คือจริงๆไทยมันก็พูดอยู่เรื่อยๆนะไม่มีคดีดีกว่า นะถ้ามีคดีแล้วเนี่ย โอ้โหค่าใช้จ่ายหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยตามมาเยอะ อืม
ดังนั้นความไม่เท่าเทียมความไม่เสมอภาคกันก็จะเกิดขึ้นจากความยุติธรรมที่ว่าเอ๊ะคนรวยเนี่ย มีเงินนี่ มีเงินนี่มีเงินก็ไม่ต้องติดคุกนะ มีเงินประกันมีเงินจ้างทนายอืม
กองทุนยุติธรรมที่ผมพูดเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยเหลือนะฮะความเสียหายต่างหรือเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายอื่นนะฮะ
ทีนี้เรื่องหลักเนี่ยถ้าเราเป็นโจทย์เนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกครับนะเราเป็นผู้ละเมิดเราเป็นผู้ถูกละเมิดสิทธิ์นะ
ต้องการยื่นฟ้องร้องคดีซึ่งส่วนใหญ่กองทุนยุติธรรมเนี่ยให้ความช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องคดีนะฮะ
เช่นค่าทนายค่าธรรมเนียมศาลทีนี้การเป็นจำเลยเนี่ย เมื่อเราตกเป็นจำเลยแล้วเรามีความผิด
ตรงนี้แหละครับสำคัญนะครับเพราะว่ากองทุนยุติธรรมเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับการประกันตัวนะฮะ
ทีนี้ก่อนจะอนุมัติช่วยเหลือใครท่านผู้ชมครับทางกองทุนเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่นิติกร
ตรวจสอบเหรอคะ อืม ตรวจสอบประวัติก่อนครับ คือคุณมิ้นไม่ใช่ว่า ให้หมดนะครับ
นั่นน่ะสิคือถ้าเป็นอย่างนั้นคงหมดตัวแน่ เลยอะ ก็นั่นน่ะสิครับกองทุนยุติธรรมเนี่ยก็จะต้องดูนะฮะ
นิติกรของกองทุนก็จะดูว่าเอ๊ะที่มายื่นขอเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่เหรอ
เชื่อถือได้ไหม แล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะฮะอ่าแล้วมีมีสถานะทางสังคมเนี่ย
ก็เป็นคนยากคนจนนะ ถ้ามีบัตรคนจนนี่ยิ่งชัดเจนนะฮะ
ที่มีบัตรคนจน อาจจะต่อสู้คดีความได้ไหมนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีรายได้นะฮะ ผ่านการกรองมาระดับหนึ่งละ
บางกรณีนี้อาจถึงขนาดว่าลงพื้นที่ดูเลยนะครับ ครับ ก็ต้องลงเนาะ
ดูพื้นที่แล้วลำบากจริงไหมจะให้ความช่วยเหลือหรือว่าพอมีอยู่บ้างนะฮะ
ที่ผมนำมาพูดเนี่ยก็เพราะว่าในตอนหลังเนี่ย
มีการกล่าวเรื่องของความไม่ยุติธรรมนะฮะเพราะว่าจำนวนผู้นักโทษเนี่ย
ผมใช้คำว่านักโทษแล้วกันนะเพราะในเรือนจำเนี่ยมีปริมาณสูงขึ้นนะครับ
มีปริมาณเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งในบางกรณีเนี่ย ผู้ที่ตกเป็นจำเลยเนี่ย
ไม่สามารถที่จะ มี รายได้หรือมีเงินที่จะต่อสู้ในเรื่องคดี
ไม่ว่าเรื่องการประกันตัวกองทุนยุติธรรมก็เลยออกมา
ทีนี้เราไปเข้าเรื่องของกรณีของครูจอมทรัพย์นี่ก็ใช้กองทุนยุติธรรม
กำลังจะถามคุณชูวิทย์เรื่องนี้ เลยว่า ใช้กองทุนยุติธรรม
งั้นที่ที่บอกมาว่าไหนจะเรื่องทนายตั้งกี่คนเรื่องการคุ้มครองพยาน
ไหนจะเรื่องดำเนินทุกอย่างเนี่ยกองทุนออกให้ครูจอมทรัพย์หมดเลย
นั่นน่ะสิครับลักษณะนี้ เอ๊ะแต่บอกว่าตรวจสอบไม่ใช่เหรอคะ
ก็อันนี้ก็คือเป็นปัญหานะฮะซึ่งจะต้องว่ากันไปนะครับผม
คงคงไม่ไปพูดก้าวล่วงลึกลงไปแต่พูดให้ฟังว่ากองทุนยุติธรรมเนี่ย
ก็เป็นกองทุนที่ช่วยเหลือในกรณีที่ลื้อฟื้นคดีด้วย
กรณีที่มายื่นลื้อฟื้นคดีหรือในกรณีที่เห็นว่าจำเลยเนี่ย
ยื่นแล้วไม่มีสถานะในการในทางการเงินที่จะมาต่อสู้ได้เพื่อความยุติธรรมนะ
กองทุนก็จะช่วยจัดการในเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ว่าเรื่องประกันตัวอย่างที่เมื่อกี้ผมอธิบาย
ค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมสารค่าเดินทางค่าทนาย
กรณีของครูจอมทรัพย์ก็เช่นเดียวกันครับก็ใช้เงินจากกองทุนยุติธรรมนี่แหละครับ
ถ้าถามจริงว่าเงินนี้เป็นเงินอะไรก็ต้องบอกว่าเป็นเงินหลวงล่ะครับ

เป็นเงินหลวงซึ่ง กองทุนยุติธรรมอาจจะได้มาจากหักมาจากค่าธรรมเนียมบ้างนะ
ได้มาจากงบประมาณของรัฐบาลให้มาบ้างนะฮะซึ่งตอนต้นๆก็ได้มาปีหนึ่งสามสิบล้าน นะฮะ
ซึ่งเงินต่างเหล่านี้พูดไม่ผิดหรอกครับก็ถือว่าเป็นเงินหลวง
ดังนั้นการใช้เงินหลวงในทุกๆกรณีเนี่ย ก็มีขั้นตอนการพิจารณาซึ่งค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะฮะ
ครูจอมทรัพย์ที่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเอาเงินที่ไหนไปต่อสู้ทางคดีนะฮะ
ถ้ามีการลื้อฟื้นคดีก็ล้วนแล้วแต่เป็นเงินที่มาจากกองทุนยุติธรรมหรือเงินหลวงนี่แหละครับ
อืมอ่าคุณผู้ชมคือกองทุนคือฟังจากจุดประสงค์ในการตั้งขึ้นมาเนี่ย มันดีนะคะ ครับ
แล้วในกรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้คดีพลิกแบบนี้

คุณผู้ชมพักกันอีกครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย Beauty Buffet ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อย
ห้าสิบ สาขา ตอนนี้ทุกคนสตันอยู่กับคำว่าเงินหลวงแล้ว
ก็อย่างนี้แหละครับเมื่อกี้ที่ผมพูดค้างไว้นะคุณ มิ้นครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
กองทุนยุติธรรมในการช่วยเหลือวัตถุประสงค์เพราะว่า
เพื่อจะให้สังคมเท่าเทียมกันในระหว่างคนจนกับคนรวยในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
ก็คือลดความเหลื่อมล้ำตรงนั้น
การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยอย่างผมเนี่ยคุณมิ้นครับ
ผมต่อสู้เรื่องคดีอะไรต่างใช้เวลานานนะแต่เนื่องจากว่าผมมีสตางค์นะฮะ
และมันเป็นเรื่องที่ว่าแหมคุณก็ทำนะตัวคุณเองนะ
ก็ใช้วิธีการต่อสู้ด้วยทุนของผมแต่ในกรณีที่ระบบของเราเนี่ยเป็นระบบกล่าวหา
การเป็นระบบกล่าวหาก็หมายความว่าคุณมินครับคือระบบมีสองระบบนะครับ
กล่าวหากับระบบไต่สวนนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ใช้ระบบไต่สวนเพิ่มมากขึ้น
เช่นเกี่ยวกับสารเรื่องคดีทุจริตเราก็ใช้การไต่สวนหมายความว่าพยานหลักฐานเนี่ย
ทั้งโจทย์และจำเลยไม่ต้องเสนอมาสารมีสิทธิ์ที่จะไปเรียกลงไปหาเอง ลงไปหาเอง
แต่ในกรณีกล่าวหาเนี่ยวันดีคืนดีสมมุติแล้วกันนะคุณมิน
โดนไปด้วยทั้งที่เราไม่เกี่ยวข้องตกเป็นจำเลยถูกกล่าวหา ถูกกล่าวหา ถูกไหมครับ อืม อย่างนี้ มีเยอะ
หรือกรณีที่เราขึ้นรถนะไปกับเพื่อน
ขากลับเราเกิดแบบว่าเราไม่ได้เอารถไปเราเมานะขอกลับกับเพื่อนกลับกับคนรู้จัก
เห็นกันนะเมื่อกี้เนี่ยเอ๊ะคุณกลับทางไหนเนี่ยโอ้ทางนี้
เดี๋ยวผมนั่งรถไปเป็นเพื่อน ขอนั่งรถติดไปเป็นเพื่อนหน่อย เออติด ไปด้วย
ไปเจอด่าน ปรากฏว่าไปตรวจเจอยาเสพติด โดนด้วย เอาเลยทีนี้
ถามว่า เราจะ บอกว่าเราบริสุทธิ์เราไม่เกี่ยว
ก็นั่นน่ะสิครับไอ้ความที่เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเนี่ย
มันจะต้องพิสูจน์ซึ่งแน่นอนครับระบบไม่ใช่มาบอกว่าเรา
เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองหลังจากถูกกล่าวหา
ค่ะ เมื่อระบบถูกกล่าวหาอย่างนั้นเนี่ย
ในบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีปัญญาที่จะ ก็ทำงานเงินเดือนก็เท่านี้เอง
หมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยความซวยเนี่ยมันปรากฏขึ้นมาโดยที่
ไม่รู้ตัวหรอกครับเมื่อเราตกเป็นผู้ต้องหาปุ๊บ
สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราก็ต้องแก้ข้อกล่าวหา บางคนนะครับ
ไม่รู้จักเอ่อแก้ก็บอกว่าเอ่ออย่าไปให้การอะไรอ่า
ไปให้การในชั้นศาลนั่นก็หมายความว่ากระบวนการจะอีกเยอะเลย
นะฮะทางตำรวจก็ต้องทำคดีอย่างเต็มที่นะฮะ
ส่งไปที่อายการเพราะเราจะไปแก้ตัวที่ศาลถูกไหมครับ
ที่ตามมาก็คือเราต้องประกันตัว นะฮะการประกันตัวก็ไปอีกแล้วครับ
ถ้าประกันไม่ได้เราก็ต้องเข้าไปในคุก
จะไปอยู่ในเรือนจำนี่เป็นขั้นตอนตามปกติซึ่งอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ
กองทุนยุติธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนครับ
ก็จะมีการช่วยเหลือสิ่งต่างที่เมื่อกี้ผมอธิบายไปนะฮะ
และที่สำคัญผมก็ย้ำอยู่เสมอว่ากองทุนยุติธรรมเนี่ย
มีสถานะเป็นนิติบุคคลนะฮะเงินที่กองทุนได้เนี่ย
ก็ล้วนแล้วแต่มาจากภาษีอากรหรือมาจากงบประมาณของรัฐบาลที่จัดสรรให้
แม้ว่าในอนาคตอาจจะคิดว่าอาจจะหักจากค่าธรรมเนียมสารมาบ้าง
แบ่งมาบ้างนะเพื่อมาสะสมอยู่ในกองทุน
ซึ่งอย่างไรก็ดีนะผมสรุปให้สั้นว่ามันเป็นเงินหลวง
อืม นะเมื่อเป็นเงินหลวงแล้วคุณมิ้นครับ
มันก็มีสถานะที่ค่อนข้างที่จะเงินหลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะ
และสมมุติละกันนะฮะ ว่ากรณีอย่างครูจอมทรัพย์เนี่ย
ใช้เงินหลวงไหมนะฮะก็ถ้าใช้เงินกองทุน
เมื่อไปใช้เงินหลวงหรือใช้เงินกองทุนเนี่ยอันนั้นก็มีความหมายว่า
ถ้าครูจอมทรัพย์บอกว่า เป็นผู้ผิด นะ ศาลเห็นว่า
มีขบวนการช่วยเหลือ นะมีกระบวนการรับจ้าง นะ เอ่อ
ขั้นตอนการดำเนินการต่อไปเนี่ยใจผมคิดนะ เพื่อความบริสุทธิ์เนี่ย
เพราะเนื่องจากเป็นเงินหลวงมีการใช้จ่ายเงินหลวง
จะไม่ว่าคุณมิ้นบาทเดียวเนี่ย ก็ต้องแจกแจงนะ
ก็เงินหลวงนะร้อยบาทก็เงินหลวงหมื่นบาทก็เงินหลวงอีก
ดังนั้นไม่ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ซึ่งในกฎหมายไม่ได้ระบุไว้แล้วครับว่า
ถ้าต่ำกว่าหมื่นนึงไม่เป็นไรต่ำกว่าพันหนึ่งใช้เงินหลวงไม่เป็นไร
อืมไม่ได้ บาทหนึ่งก็ไม่ได้ครับปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีครับว่า
ผู้ที่ไปใช้เงินหลวงเนี่ยหรือผู้ที่ชักจูงหรือผู้ที่ให้ไปใช้
หรือผู้ที่กระทำความใดที่ทำให้เงินหลวงเนี่ยเสียหายนะฮะ
จำได้ไหมครับในอดีตเนี่ยมีผู้ที่เอาเงินหลวงเนี่ย
ไปใช้จ่ายเดินทางไปต่างประเทศอ้างว่าไปดูงาน แล้วไปพาลูกพาเมียไป ไปดูงาน
หรือพาลูกไปติดไปด้วยนะฮะก็โดนนะฮะเงินหลวงโดนเอาง่าย
นะฮะ คุณชุวิตอย่างนี้กองทุนจะกลายเป็นผู้สนับสนุนไหมอะ?
คือการสนับสนุนไม่สนับสนุนเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเงินตรงนี้เมื่อผมชี้แจงแล้วว่ากองทุนยุติธรรมมีหน้าที่อะไร
และใช้เงินมาจากไหนมีสถานะเป็นอะไร
มีสถานะคือใช้เงินหลวงก็เหมือนกับหน่วยงานราชการล่ะครับ
เมื่อมีผู้ที่หลอกลวงคุณวินหลอกลวงแล้วไปใช้เงินหลวง
มันก็ต้องแจกแจงแล้วล่ะ เปรียบก็เปรียบเสมือนว่าผม หลอกเอาเงินหลวงแล้วไปเที่ยวเล่นอะ
อืม มันจะได้ไหมล่ะในเมื่อวัตถุประสงค์ของกองทุนยุติธรรมเนี่ย
เขาให้มีแบบนี้ไว้ดังนั้นใครไปใช้ผิดประเภทใครที่ไปใช้โดยมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์
เอาเงินไปใช้จะไม่ว่าไปใช้ในเรื่องที่สารบอกว่าอะไร
เชื่อว่ามีกระบวนการ รับจ้างขบวนการรับจ้าง
สารลงอย่างนี้เนี่ยน้ำหนักของคดีเนี่ยซึ่งผมก็พูดให้ฟังแล้วว่า
สู้มาถึง ดีกาเนี่ย ขั้นตอนตั้งแต่ตำรวจไปยันถึงขั้นตอน ศาลฎีกาเนี่ย ฎีกา
กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันจะสั่นไหวทันทีถ้าบอกว่า
ผ่านมานี่ผิดหมด นะ อืม คือไม่ใช่ว่าหลังจากที่วันนี้รายการออกไป
คงจะมีรายงานตามออกมามั้งคะตั้งแต่คุณชุวิตรายงานอะไรออกไปนี่
คุณมิ้นคุยกับผมเนี่ยคุณมิ้นครับผมนี่อยู่ในสถานะหลายอย่างนะฮะ
ในอดีตผมก็เคยเป็นองค์คุริมารนะครับจนปัจจุบันนี้ก็มีคนมาขู่มาเข็นผมล่ะครับว่า
จะดำเนินการฟ้องร้องผมในข้อหามินประมาทบ้าง
ในข้อหานู้นข้อหานี้บ้างถามจริงนะครับ
ผมก็ต้องขออนุญาตในรายการนี้ได้ชี้แจงหน่อยว่า
ผมก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกนะครับเพราะสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
แต่เป็นประโยชน์กับสาธารณชนในอดีตผมก็เคยมีคดีหมินประมาทเนี่ย
ไม่อยากจะใช้เวลาของรายการนี้มากับตัวเองหรอกครับ
แต่ก็มีเป็นสิบคดีนะฮะแล้วก็โดยโดยมากเนี่ย
สารก็ให้ความกรุณาผมว่าผมเนี่ยก็ส่วนมากก็จะชนะ
เพราะสิ่งที่ผมพูดนั้นไม่ได้หวังผลประโยชน์
อย่างกรณีกองทุนยุติธรรมนี้เช่นกันนะผมพูดว่าไปเป็นเงินหลวง
ส่วนใครจะไปชี้แจงยังไงเนี่ยเมื่อใช้เงินหลวงแล้ว
ผมบอกบาทหนึ่งก็เงินหลวงร้อยบาทก็หลวงนะฮะ
จะเป็นหมื่นเป็นพันถ้ามีใช้แล้วใช้ผิดวัตถุประสงค์
หรือการใช้ไปเนี่ยศูนย์เปล่าศูนย์ประโยชน์
พูดง่ายว่าโดนเขาหลอกไปใช้นะผมหลอกเงินหลวงได้
เอาเงินหลวงไปเดินทางไปต่างประเทศแต่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร
เอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับข้าราชการเอาไปใช้เงินหลวงอย่างนี้
ผิดไหมครับก็ผิดนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนยุติธรรมก็เหมือนกันครับ
ใครเอาเงินไปใช้ในกองทุนยุติธรรมผิดประเภทนะฮะ
อย่างกรณีครูจอมทรัพย์ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท้ายสุดมันจะเป็นยังไง
แต่ปัจจุบันนี้ครูจอมทรัพย์ก็อยู่ในเรือนจำนะฮะ
สารไม่ได้ให้ประกันตัว นะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อ ใช่ค่ะ
เรื่องราวต่างเหล่านี้ก็ผมก็มาเล่าให้ฟังนะฮะ
ส่วนคนที่ขู่ผมว่าจะฟ้องผมจะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้กลัวหรอกครับนะฮะ
ยิ่งยิ่งยิ่งพูดมันยิ่งเหมือนกับนักกีฬาล่ะครับมันเติม
เติมเชื้อเพลิงให้ผมขยันขึ้นนะครับ อืมคือจริงๆต้องบอกว่ารายการเราเนี่ยมีแฟนรายการ
หลากหลายหน่วยงานนะคุณชุวิตเพราะว่าบางทีออกไปปุ๊บเดี๋ยวอีกวันหนึ่งจดหมายมา
ถูกต้องครับ ครับก็คือถ้าเกิดคุณมิ้นครับ อีกวันหนึ่งโทรศัพท์ก็มา
คุณมิ้นกับผมเนี่ยหวั่นไหวผมก็วันก็ไม่ต้องไปพูดอะไร
ก็คงพูดอะไรไม่ได้ ถูกไหมครับพูดอะไรไม่ได้แล้วเพราะพูดไปมีคนที่จะจ้อง
คือเขาทำไม่ถูกต้องนะถ้าทำถูกต้องจะกลัวผมทำไม ถูกไหมครับ
จะฟ้องผมเรื่องอะไร ถูก ไหมครับถ้าผิดผิดก็ว่าไปตามผิดใช่ ไหมคะ
ผมก็ต้องไปชี้แจงล่ะครับว่าเป็นหน้าที่ผมผมคงไม่อยากจะไปชี้แจงมาก
ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นคดีผมก็ต้องไปชี้แจงเพราะเป็นหน้าที่ผมต้องไปพิสูจน
ผมถูกกล่าว หาถูกไหม ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดในกลางรายการนะฮะ อืม อืม
ตีแสกหน้าแล้วก็ทำแบบนี้เสมอมาว่าข้อมูลทั้งหลายเนี่ยที่เอามาพูดนั้นก็ค่อนข้างที่จะ
ใกล้เคียงแล้วนะฮะผมถึงเอามาพูดเราพูดก็ไม่ได้หวังโจมตีใคร
เพราะผมไม่ได้ไป หวังจะเล่น พักเล่นพวกหรืออะไรผมทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะ
ก็ต้องขออนุญาตชี้แจงเพราะไม่งั้นจะมีคนจะคอยที่จ้อง
รายการเราเนี่ยชื่อตีแสกหน้าก็จริงนะคะ
แต่ว่าตีแสกหน้าทีนี้คือเราข้อมูลมาตีกัน
ข้อมูลทั้งด้านที่คุณผู้ชมได้รับจากสื่อหลักทั่วไป
จากหน้าจอทีวีจากหน้าหนังสือพิมพ์จากวิทยุ
รวมถึงข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่ทางคุณชุวิตได้ไปตรวจสอบมา
แล้วทำไมเขาไม่ไปฟ้องสื่อมวลชนคนอื่น
ทำไมจ้องจะต้องมาจ้องผมคนเดียวนะเนี่ย
ก็คุณชูวิทย์มีตัวย่งตัวย่ออะไรหลุดออกมาเต็มไปหมดเลยอะ
ตัวยอดที่อื่นก็ใช้ตัวจริงด้วยนะครับ
ผมยังอุตส่าห์เกรงใจใช้ตัวย่อนะครับ
อย่างที่บอกว่าเรานำเสนอข้อมูลตีข้อมูลออกมา
คุณผู้ชมได้รับทราบถึงข้อเท็จจริงถึงข้อมูลถึงรายละเอียด
แล้วการตัดสินใจว่าจะเชื่อข้อมูลฝั่งไหน
หรืออยากที่จะตัดสินใจมองว่าคดีนี้ข่าวนี้เป็นไปในรูปแบบไหน
นั่นคือวิจารณญาณของคุณผู้ชมเอง
เรามีหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลและข้อเท็จจริงเท่านั้น
อันนี้พูดเหมือนป้องกันตัวเองไว้ก่อนเลย
แต่ก็อย่างที่คุณชูวิทย์บอกนะคะ เพราะว่าคือถ้าเราไม่นำเสนอข้อมูลออกมาพูดเนี่ย แล้วต่อไปเราเราก็ไม่รู้จะทำหน้าที่สื่อไป ทำไม อืม ถ้า ถ้าสื่อแล้วไม่กล้าพูด ถ้าจะ
พูดแบบ ลอยพูดแบบ คือเหมือนกับว่ากลัว พูดไม่ชัดเจนพูดไม่เต็มปากเนี่ย
ไม่ต้องพูดดีกว่า ผมพูดไม่เป็นจริงๆนะคุณมิ้นนะ
คุณจัดรายการกับผมเนี่ยนะนี่ก็จะครบปีแล้ว
ผมก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมว่าผมลักษณะผมไว้คนพูดอย่างนั้นแหละครับ
เราเชื่ออย่างนั้นในกรณีครูจอมทรัพย์เนี่ย

ควรจะเอาพยานหลักฐานมาพิสูจน์กันก่อน
เพราะขั้นตอนกว่าจะตำรวจไปถึงสารดีกาเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากนะฮะ
ถ้าเกิดเราตัดสินใจโดยใช้กระแสสังคม
แล้วก็เชื่อแล้วก็ไปต่อว่าตำรวจ
ซึ่งจริงผมน่าจะทำแบบนั้นซะมากกว่าด้วยซ้ำ
ผมก็ไม่ได้ ทำนะฮะจน ท้ายสุดแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเก่งนะ อืม อืม
และท้ายสุดแล้วเมื่อพยานหลักฐานออกมา
สารก็ตีตกและยังเพิ่มให้ด้วยนะว่า
เชื่อว่ามีกระบวนการรับจ้าง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่น่าจะจบแบบเงียบนะครับคุณ
จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมได้เห็นนะครับ
ด้วยวิจารณญาณของทุกท่านเองเราให้ข้อมูลไปหมดแล้ว
วันนี้หมดเวลาของตีแสกหน้าแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ